บุกเข้าโจมตีฐานทัพอากาศของอินเดีย
ที่อยู่ติดกับชายแดนของปากีสถาน
ทำให้มีผู้เสียชีวิตไป สี่ หก หก คนครับ

ชูเลส อาโรราผู้บัญชาการตำรวจรัฐปัญจาบ
ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวต่างประเทศ

บุกเข้าฐานทัพอากาศในเมืองปาทังโกส

ห่างจากพรมแดนของประเทศปากีสถาน
เพียง ห้าสิบ กิโลเมตร เมื่อช่วงเช้ามืดนะครับ
ก่อนที่จะเปิดฉากกราดยิงทั่วฐานทัพ

ดังกล่าวได้บุกยึดรถตำรวจของอินเดีย

ที่มีการรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนา

ก่อนที่จะเข้าโจมตีฐานทัพอากาศ
ซึ่งทางการอินเดียวิเคราะห์ว่ารูปแบบการโจมตี

หรือว่ากองทัพของโมฮาเมดในปากีสถาน

ให้กับรัฐแคชเมียที่อินเดียปกครองอยู่

รวมถึงกลุ่มติดอาวุธอีกสี่คน
และมีพลเรือนบัตรถูกยิงเข้าที่ต้นขา

เพื่อค้นหากลุ่มติดอาวุธที่อาจจะหลงเหลืออยู่ภายในฐาน
ล่าสุดทางการอินเดียได้สั่งปิดฐานทัพทุกฐาน
รวมถึงยกระดับการรักษาความปลอดภัย

จมตีครั้งนี้เกิดขึ้นเพียงแค่๑สัปดาห์

เพื่อจะหารือเกี่ยวกับข้อตกลงนิวเคลียร์